มาเรื่องนี้กันนะคะเรียกว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อ่า
เนื่องมาจากเหตุการณ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากเจ้าหน้าที่ค่ะเขาโพสต์มีพลเมืองดี
พิซซ่ามาให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าได้กิน
แต่ของกลับถูกส่งไปไม่ถึงมือคนทำงาน
ของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเชียงใหม่รายหนึ่งนะคะ
ที่โพสต์ขอบคุณพลเมืองดีน้ำใจงามมากทีเดียว
ส่งพิซซ่าจำนวนนับสิบกล่องไปให้เจ้าหน้าที่ของเขานะคะ
ได้กินกันแม้พิซซ่าดังกล่าวจะมาไม่ถึงเจ้าหน้าที่
เขาทำงานกันอยู่บนดอยไม่ถึง
แต่ขอบคุณอย่างมากและรับรู้ได้ถึงน้ำใจของผู้ส่งไปให้นะคะ
หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตถึงกับสงสัยว่าอ้าวพิซซ่าหายไปไหนล่ะคะ
ก่อนจะทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเนี่ยเก็บเอาไว้ให้หัวหน้า
แต่หลังจากถูกเรื่องราวเนี่ยวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงมากทีเดียว
พิซซ่าก็ถูกนำมาแจกจ่ายทีหลัง

ด้านเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเจ้าของต้นโพสต์นะคะ

โพสต์พิซซ่าดาราม่านั้นผมขออนุญาตลบนะครับ
แม้มันจะเป็นแค่เรื่องของคนที่ใช้คำพูดผิด
ใช้อารมณ์ส่วนตัวมาทำงานมากเกินไป
จนทำให้บางคำพูดเนี่ยมันออกมาโดยไม่คิด
ทางทีมงานขอขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกท่าน
ที่ส่งไปยังคนดับไฟป่าที่ทุกที่เลยนะคะ
เรายังทำงานกันต่อไปทั้งทางฝั่งอาสาและเจ้าหน้าที่หลักครับ
สู้ต่อไปเพื่อลมหายใจเดียวกัน

พิซซ่า ไปไม่ถึงคนใจดีก็ส่งไปให้ พิซซ่าหายซะ

เปิดรับบริจาคหรืออย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากจะไปให้กับที่

ตอนนั้นเราลงออสเตรเลียหมีโคล่าหมีโคเลอร์กันเต๊ะไปหมด

อย่างคุณแม่ต้องอย่างคุณแม่เนี่ยเวลาไปบริจาคคือต้องไปถึงมือไง

เดี๋ยวจะมีนักบางคนที่แบบจะเริ่มแบบว่าทำเป็นโรงงาน

เขาบอกว่าตอนนี้ใครจะคิดว่าเครื่องฟอกอากาศ
ลายเป็นปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งคนภาคเหนือแล้วนะ
เพราะอากาศเขาพีเอ็มเขาก็เยอะตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว

เขาจะทำเป็นเครื่องฟอกอากาศแจกคนแล้ว

นะฮะเดี๋ยวก็ติดตามข่าวกันต่อไป